ตบมะผาบเป็นการแสดงของท้องถิ่นเมืองเหนือ
ปลุกร่างกายให้คึกคักเพื่อเตรียมการต่อสู้ด้วยชั้นเชิง
ทั้งด้วยมือเปล่าหรือที่ต้องใช้อาวุธ
คำว่าตบมะผาบหมายถึงการตบส่วนต่างๆของร่างกายอย่างรวดเร็วว่องไว
ทำให้เกิดเสียงดังเช่นเดียวกันกับเสียงประทัด
ตบมะผาบมักจะแสดงต่อจากฟ้อนสาวไหมแล้วตามด้วยฟ้อนเจิงหรือฟ้อนดาบ
ร่วมสืบสานและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดย ธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน